ระเอกมาแรงแซงทุกหัวโค้งจริง

มีผลงานละครป้อนอย่างต่อเนื่องนะคะ
กรงดอกสร้อยนะคะของพี่เมย์เนี่ยแหละค่ะ

แล้วพลเป็นคนหนึ่งที่มีงานเยอะมากจริงค่ะ
งานนี้นะคะพอมาเล่นละครพีเรียสหนุ่มพลต้องทำการบ้านอย่างหนักค่ะ
โชคดีที่ผู้จัดพี่เมย์นะคะช่วยติวเข้มให้
ส่วนที่แฟนคลับชื่นชมว่าพลยิ่งเล่นละครยิ่งหล่อเนี่ยค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าอาจจะโตขึ้นพี่
คือพี่แจ๊กรีนเนี่ยสัมภาษณ์ตั้งแต่น้องเข้าวงการใหม่ๆตอนนั้นอายุสิบแปด อะ ค่ะ

ยี่สิบห้า ยี่สิบหกละ พี่แจ๊คตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่ต้องพูดนะคะ โอเคค่ะโอเค ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ

ดูมันเนิ่นนานผ่านคนมาเลยอะ
คือดิฉันไม่เคี้ยวหมากมาจัดรายการก็เลิศแล้วนะ

ทั้งบนบกทั้งทะเลทั้งอะไรอย่างนี้

ทำไมเจ๊ทำไมน้ำลายไหลอยู่คาโต๊ะ

พลกับน้องนิชาจากละครเรื่องล่าสุดค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าละครเรื่องนี้ได้เล่นด้วยกันเต็ม
เลิฟทรง love scene แน่นมากคุณผู้ชมนะคะ

ผมเนี่ยสนิทกับนิชาเข้าวงการพร้อมกันนะคะ

แฟนของน้องนิชาเนี่ยไม่ว่าอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลไปฟัง
แล้วก็ไปดูความหล่อของหนุ่มพลกันเลยค่ะ
อืม

ถ้าเรามีเวลาว่างก็จะออกกำลังกาย

มันโตขึ้น ก็อาจจะมีส่วนด้วยเพราะเราก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย

ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเด็กอยู่
คือหลายคนคงเห็นมาจากเรื่องก่อนหน้านี้ที่
อาจจะเข้าคู่กันน้อยแล้วเรื่องนี้คือเข้าคู่กันเยอะหน่อย
คนก็จะได้เห็นเคมีกันแบบจุกๆจุกๆไปเลยในเรื่องนี้ น้องน่ารักนะคะเร็วๆ นี้จะมีภาพยนตร์ด้วยหนึ่งเรื่อง อืม จริง มาแรงนะคะแล้วก็สูงยาวเข่าดีมากเลยนะ ค่ะ โอ้โฮ ท่าทางเป็นดาวรุ่งเลยนะ ต้องจับตาจริง ๆ